แม่ค้าออนไลน์ยูทูบเบอร์ชื่อดังพิมพ์ริพาย
ล่าสุดเธอออกมาไลฟ์

คือตอนนี้มีแม่เพื่อนนอนอยู่นะ

คือเห็นกินข้าวกล่องชีวิตความเป็นอยู่แล้วสงสารมากนะครับ
เธอบอกว่าเมื่อสามเดือนที่แล้วเนี่ย ให้คนติดต่อ
เพื่อจะขออนุญาตในการเปิดโรงพยาบาลสนาม

พิมพ์ริพายบอกว่าถ้าเธอได้ทำโรงพยาบาลสนามนะ
ป่านนี้ทุกคนได้นอนเป็นพันคน
แต่ตอนนี้พอไม่มีการอนุญาตให้เปิดโรงพยาบาลสนามเพิ่มเติมเนี่ย

เดี๋ยวฟังเธอหน่อยนะฮะ
สามเดือนที่แล้วนะไปขอทำโรงพยาบาลสนามที่คลองเตยนะ

เขาไล่เอากูเปลี่ยนคนไป

พอทราบอายุควัน
ตาน้องเอ๋ยพี่มานั่ง แต่ว่าไม่ท้อนะ แต่ว่าไม่ท้อนะ

แล้วก็การขอที่จะขอเปิดเตียงสนามช่วยเหลืออะไรประมาณอย่างนี้
ค่ะส่วนคนในวงการบันเทิงท่านนี้ค่ะ
พี่อู๊ดเป็นต่อก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ประกาศถอดใจค่ะกิจการชาบูอู๊ดเป็นต่อ
กว่า หกสิบ สาขาทั่วประเทศ
พี่อู๊ดโพสต์ภาพร้านชาบูนะคะ
แล้วเป็นภาพที่แบบลูกน้องเก็บกวาดแล้วปิดร้านอะแล้วก็มีข้อความบอกว่าภาพบอกลาพนักงานแล้วพบกันใหม่ไม่รู้อีกเมื่อไหร่ขอบคุณ
ที่อยู่ด้วยกันมาตั้งนานขอบคุณทุกคน ทีมข่าวก็วิดีโอคอลคุยกับพี่อู๊ดนะคะ อืม

ก็บอกว่าโควิดรอบนี้มันหนักมากจริงนะ
พยายามสู้มานะตลอดสองปีเนี่ย
บาง ร้านในจังหวัดที่ประกาศให้เป็นพื้นที่ สีแดง เข้มกูจะ ให้ความร่วมมือ

ก็เลย เอาอย่าง นี้ก็แล้วกันจำ ใจปิด ไปก่อน เพราะ ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรายังเปิดให้บริ
สาขาปิดไปไม่รู้จะปิดถาวรเลยหรือเปล่าด้วยซ้ำ

อาจจะมีผลกระทบ ตอนนี้พื้นที่สีแดงก็น่าจะให้ปิดหมดก่อน
อ้ายหนูถามตรงๆ มันเสียน้ำตาบ่ไปลากันนะคะ

คนอื่นบ่เสียดอกแต่ว่าอ้ายก็ซื้อให้นำเด็กน้อยนะ อื
เพิ่นว่าจังไสเพิ่นเพิ่นบอกว่าบ่เป็นบ่เป็นหยังดอกเนาะแบบคอยว่ามาใหม่อืมโต แต่มันก็ซึ้งเลยมันก็ซึ้งอยู่ แต่คืออยู่กันมาตั้งนานมันก็

แต่ถ้าเกิดเรายังฝืนเปิดต่อไปแล้วมีการติดเชื้อ
มีพบผู้ติดเชื้อที่มันเพิ่มขึ้น
ซึ่งถ้าเกิดเขาป่วยในขณะทำงานมันก็จะยิ่งกว่านี้

เราเพียงแต่บอกว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่
วันที่ฟ้าใสขึ้นจังซี่ล่ะนะ
พี่อู๊ดบอกน้ำตาตกในตอนไปบอกลูกน้องว่าจะปิดร้าน
เพราะว่าลูกน้องบางคนอยู่กันมาตั้งแต่ลูกเด็กยันลูกโต

คงจะแบบไปต่อไม่ไหวจริงนะฮะ